ที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีตลอดทั้งสัปดาห์นี้
นายกไม่อยู่ไทยนะคะไปสหรัฐอเมริกาค่ะ
ประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบสี่
พลันทันทีที่ไปถึงนะคะนายกรัฐมนตรีก็เปิดอกเปิดใจ

แล้วหลายคนก็ไปต้อนรับนายกลุงตู่ของเรา

ทันทีที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชา
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
สหรัฐอเมริกาที่โรงแรมที่นี่แหละค่ะ
กลุ่มคนไทยในนิวยอร์กค่ะ
ก็เดินทางมาต้อนรับขับสู้ตะโกนเรียกเลยนะคะ

ดีใจที่ได้เจอนายกรัฐมนตรีนะคะ

ป้ายสนับสนุนแล้วก็มอบดอกไม้ให้กำลังใจ
ซึ่งนายกเองก็ได้มีการทักทายตอบโต้กัน
จับไม้จับมือแล้วก็บอกว่าดีใจได้เจอทุกคนไหม

คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ไปมอบดอกไม้ให้กำลังใจนายกลุงตู่นะคะ
ด้านหลังเห็นไหมคะภรรยาสาวสวยของท่าน

ครูน้องนะคะก็ไปด้วยนะ
จากนั้นก็ไปรับฟังการบรรยายสรุปการเข้าร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติ
แล้วก็กิจกรรมอื่นรวมถึงพบปะชุมชนไทยในสหรัฐด้วย

นายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณทุกกำลังใจ
และการสนับสนุนเรื่องของการดำเนินงานของรัฐบาล
นายกบอกนะฮะบอกว่า เป็นนายกรัฐมนตรีไปที่ไหนก็ลำบาก
ที่เป็นแบบนี้ไม่ได้กลัวตายนะแต่มันเสียศักดิ์ศรี
หากอยู่ดีมีใครมาตะโกนด่าเคาะหัวชกหน้า
แต่คิดว่าคงไม่มีไม่มีใครมาทำร้ายผม

ทีนี้ตลอดการพูดคุยก็มีการหยอกล้อกันแล้วค่ะ

แล้วก็ตอนหนึ่งพูดถึงเรื่องของสุขภาพ
นักศึกษาที่นั่นก็ถามนะคะว่าท่านทำงานเพื่อประเทศชาติแบบนี้เครียดไหม
แล้วดูแลเรื่องของสุขภาพตัวเองยังไง
ท่านตอบนะคะวิธีการดูแลสุขภาพ
เพราะท่านบอกว่าโชคดีมากที่สุขภาพแข็งแรง

สุขภาพแข็งแรงโชคดีที่มีภรรยาคอยดูแลทุกเรื่อง

ก็คือนางนราพรจันโอชานั่นแหละภริยาของท่านนะคะ
แต่นายกบอกว่าจะบ่นเหนื่อยก็ไม่ได้นะ
ทำงานหนักจะบ่นเหนื่อยก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวกลัว
กลัวจะโดนไล่ให้ลาออกอีกนะคะ
นายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
แล้วก็บอกว่าถ้ายังมีรอยยิ้มแบบนี้
ก็คิดว่าอยู่ได้อีกสักระยะหนึ่ง

วันนี้การท่องเที่ยวมีคนท่องเที่ยวปีนี้คาดว่าจะเท่าไหร่รู้ไหมสี่สิบ

แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของของโลกเหมือนกันนะ
กรุงเทพนะประเทศไทยเนี่ย
แต่ทำไมข้างในไม่ค่อยมีความสุขผมไม่รู้เหมือนกัน
แปลกนะแปลกเขาไม่เข้าใจแล้วเขาไม่รู้ว่า

ท่านอยู่เมืองนอกเนี่ยท่านก็ภูมิใจประเทศไทยไหมล่ะ
ภูมิใจนะอยู่เนี่ยท่านเชิดได้ชูตาเขาได้
ประเทศไทยสามอย่างอะเมื่อกี้พูดไปสองอย่าง
ธรรมชาติแล้วอะไรนะ อาหาร

เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว

การ ท่องเที่ยว มีคนท่องเที่ยวปีนี้คาดว่าจะเท่าไหร่รู้ไหมได้ยินใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะว่านายกรัฐมนตรีบอกว่า
จริงแล้วประเทศไทยนี้น่าอยู่นะ
คนต่างประเทศคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ
อยู่นิวยอร์กสหรัฐเนี่ยก็มองกลับเข้ามาก็บอกว่าน่าอยู่

เรื่องของธรรมชาติสองเรื่องของอาหาร
นายกรัฐมนตรีนึกไม่ออกแล้วก็ถามกลับไปที่คนไทยในต่างแดน
แล้วก็มองไปที่ภรรยาของท่านนายกก็บอกเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว หยอกหยอกว่าหึงว่าหวง ค่ะ
นี่แหละค่ะก็บรรยากาศชื่นมื้นนะคะ
ท่านน่ารักนะเวลาลงพื้นที่แบบนี้
คุณผู้ชมทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องกลับมาที่บ้านเราค่ะ
วันนี้แก่นำนปชทั้งนายวิรการมุกศิกพงศ์
อดีตประธานนปชนายนัทธวุฒิสายเกลือ
นายแพทย์เหวงโตจิราการนายวิภูแถลงพัฒนภูไทย
นายนพรุษวรชิตวุฒิกุล
อดีตแก่นำกลุ่มพิราบขาว สองพันหก ค่ะเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางไปที่สารอาญาวันนี้สารอาญานัดอ่านคำพิพากษา
สารดีกาคดีชุมนุมไปล้อมบ้านพักสี่เสาเทเวศ
ของพลเอกเปรมตินสุรานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
เหตุการณ์เนี่ยคือเกิดสองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
พอถึงเวลานัดค่ะนายวิรการนายนัทธวุฒินายแพทย์เหวง
นายวิภูแถลงยื่นคำร้องเลยค่ะ
ยื่นคำร้องขอถอนคำให้การเดิมที่เคยต่อสู้คดี
มีการยื่นคำร้องใหม่ด้วยนะคะเป็นคำให้การใหม่
จากเดิมคือไม่ยอมรับสารภาพก็กลายเป็นรับสารภาพ
สารพิจารณาแล้วก็เห็นควรส่งคำร้องต่อสารดีกา
เพื่อพิจารณาคำสั่งอื่นอีกครั้งต่อไป
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูนะคะว่าที่สุดแล้ว
ผลการพิจารณาคดีนี้ของศาลออกมาเป็นอย่างไรค่ะ